ลองย้อนกลับไปเมื่อประมาณเจ็ดปีที่ผ่านมา
โอ้โหต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักวงโปรงลางสะออนเลย

เพราะว่าวงนี้ประกาศแยกทาง

ด้วยเหตุผลที่ว่าสองสาวเพื่อนซีลาล่าลูลูเนี่ย

ลาล่าออกมาโพสต์ภาพที่เป็นภาพประทับใจมาก
ก็คือการสวมกอดกับพี่อีทโปรงลางสะออนอีกครั้ง
ซึ่งเธอบอกว่ากลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยนะ
เดี๋ยวให้ไปชมคลิปบางช่วงบางตอนกันจ้า
โอ้โหเป็นภาพซึ้งไปเลยอะ

คือพี่ลาล่าเนี่ยเขาโพสต์คลิปนี้พร้อมกับเผยถึงความรู้สึกบอกว่า
วันนี้เรากลับมาหาพี่ชายของเราที่เดิม
อ้อมกอดที่อบอุ่นที่ตรงนี้
ไม่จำเป็นต้องสวยหรูไม่ต้องแต่งแต้ม
ไม่ต้องใช้หุ่นผอมคุยกัน
ไม่ต้องใช้หน้าตาหล่อหน้าตาสวยคุยกัน
เราใช้ใจใจบริสุทธิ์
ใจที่เกิดจากความรักรักกันจริงคุยกัน

เราจะซัพพอร์ตกันไปแบบนี้และตลอดไปนะคะ

ปีแล้วที่เราไม่ค่อยได้เจอ

แล้วก็แท็กชื่อไปหาพี่อีทโปรงลางสะออนค่ะ
ก็มีแฟนเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเข้ามายินดีกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มาก
พร้อมกับบอกด้วยว่าซึ้งใจนะที่ได้เห็นภาพแสนอบอุ่นครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง
บางคนบอกว่าน้ำตาไหลตามเลย

คือปกติเจอเขาสามคนเนี่ยต้องหัวเราะนะแต่ภาพนี้มันทำให้เขาแบบน้ำตาปริ่มกันเลย

มิตรภาพมันตัดกันไม่ขาดนะคะ ค่ะส่วน